แต่ถ้าหากใครไม่มีเวลาที่จะเดินทางไปไกล

พาคุณผู้ชมไปตลาดน้ำบางน้อย
เป็นบ้านไม้ที่อยู่ริมน้ำกว่าร้อยปีเลยนะ
มาทำเป็นสถานที่ขายของคุณผู้ชม

วันหยุดเท่านั้นนะพาไปเที่ยวไปชมกัน
ที่สำคัญมีขนมอย่างหนึ่งที่เรียกว่าขายที่นี่ที่เดียวก็คือ

ศักดิ์ศรีชุ่มค่ะติดตามกันเลยค่ะ
บรรยากาศเย็นสบายไร้แสงแดดให้ระคายเคืองผิว
คืออีกหนึ่งจุดดึงดูดที่ตลาดน้ำบางน้อย
ในอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม

ลักษณะเป็นห้องแถวไม้ริมชายคลองบางน้อย

และบางห้องก็ถูกดัดแปลงให้เป็นที่ขายสินค้านานาชนิด
เสื้อผ้าสำเร็จรูปร้านขายของฝาก
สินค้าทางการเกษตรจากสวนของชาวบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวผลไม้นานาชนิดที่เก็บมาจากสวน
โดยเฉพาะร้านอาหารที่มีทั้งก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บ
ข้าวหมูแดงขนมจีนที่ขายในราคาถูก
และหนึ่งในนั้นจะขาดไปได้เลยก็คือ

ขนมหวานทานเล่นชื่อดังของตลาดที่แขกไปใครมาต้องซื้อทาน
โนกับป้าเล็กสองสีพี่น้อง
ที่กำลังนั่งทำโรตีอย่างใจเย็นบอกว่า
โรตีแต้จิ๋วหรือหลวกไว้
เป็นโรตีที่มีอยู่แห่งเดียวที่ตลาดน้ำบางน้อยเท่านั้น
เป็นขนมภายในครอบครัวที่อาม่าคิดขึ้น
เพื่อใช้สำหรับไหว้เจ้าในพิธีส่งเจ้าขึ้นสวรรค์
ที่จะทำกันก่อนวันตรุษจีน หก วัน
ส่วนชื่อนั้นก็มาจากการม้วนแป้งขนม
มีลักษณะคล้ายโรตีจึงได้ตั้งชื่อเพื่อให้เรียกได้ง่ายขึ้น
ส่วนผสมประกอบด้วยตัวโรตี
ทำมาจากแป้งข้าวเหนียวผสมกับน้ำ
ส่วนไส้ก็มีถั่วลิสงน้ำตาลทรายแดงและงา
ลักษณะของมันเมื่อได้รับประทานแล้ว
จะเหนียวนุ่มหวานหอมกรอบอร่อยและมีประโยชน์
ตีแต้จิ๋วเป็นขนมของครอบครัว
จึงไม่มีจำหน่ายที่อื่นนอกจากตลาดน้ำบางน้อยเท่านั้น
ส่วนราคาก็จะเป็นแพ็คเกจ สาม ชิ้น ยี่สิบ บาท

เพราะลูกค้าบางคนก็ชมว่าแป้งอร่อยมาก

ถั่วอร่อย แล้วก็งาก็อร่อย
ก็เลยรวมแล้วเนี่ยอร่อยทุกอย่าง
แป้งเหนียวนุ่มแล้วก็ถั่วต้องใหม่แล้วหอม
เราทำใหม่ทุกอาทิตย์ของเราเสีย
แล้วคัดเนี่ยดูของดูสิถั่วไม่มีมีดำเลยไหม
ดำทิ้งหมดให้ปลากินปลาชอบ
ตลาดน้ำบางน้อยอยู่หน้าวัดเกาะแก้วอำเภอบางคนที

เป็นที่ค้าขายผลไม้พืชผลทางการเกษตร
จากชาวสวนที่อยู่รอบตลาด
ถือว่าเป็นย่านค้าขายขนาดใหญ่

ทำให้ที่นี่เปลี่ยนแปลงไปจากตลาด
กลายเป็นชุมชนเก่าแก่ริมน้ำ

ท่ามกลางวิถีชีวิตที่เรียบง่าย

ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้า

เมื่อครั้งเสด็จประพาสต้นเมืองสมุทรสงคราม
ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ด้วย
ตลาดน้ำแห่งนี้จะเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยว
ตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกาถึง สิบหก นาฬิกา

หากใครมองหาที่เที่ยวใกล้เมืองกรุง
แนะนำตลาดน้ำบางน้อยเป็นหนึ่งในตัวเลือก
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน